คุณผู้ชมดูข่าวนี้โปรยไว้ตั้งแต่ท้ายเบรกที่แล้วค่ะ
พระถีบโยมคือพระเนี่ยโมโหหิวอยากที่จะกินลาบ
ใช้วัยรุ่นวัยสิบหกให้ไปซื้อให้

พอวัยรุ่นเขาปฏิเสธโดนเลยค่ะ

แม่ของน้องเขาเอาภาพมาให้ดู
เด็กตาช้ำมีรอยเล็บใกล้ตาเขาบอกเกือบจะตาบอดแล้ว
แล้วก็มีรอยเล็บเต็มตัวเลย
ทีนี้แม่จะเอาเรื่องนะพระเนี่ยยังไม่ได้ออกมาขอโทษ
แล้วแม่ก็เล่าให้ฟังว่าลูกแม่จะไปหาเพื่อน
เพื่อนก็บวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดนั้นวัดนางเหลียว
เมื่อช่วงสายของวันที่ ยี่สิบ มีนาที่ผ่านมา
ทีนี้มีพระลูกวัดเนี่ยมาบอกกับลูกชายนะ
บอกว่าเนี่ยพระอีกรูปนึงเนี่ย
ขอให้ลูกแม่ไปช่วยไปซื้อลาบเนื้อที่ตลาดหน่อย
แล้วมันอยู่ห่างจากวัดประมาณห้ากิโลอะ
ทีนี้น้องวัยสิบหกเนี่ยนะเขาบอกว่าโอ้โหอากาศมันร้อนด้วย
แล้วมอเตอร์ไซค์เขาเนี่ยไม่ได้มีน้ำมันเยอะไง
ไปห้ากิโล สองเหตุผลสำคัญ
คือน้องก็บอกน้ำมันมันไม่มีเดี๋ยวไปไม่ถึงซื้อมาไม่ได้
คิดดูสิขี่ไปกลับไงไปกลับก็สิบกิโลแล้ว

ทำให้พระที่ใช้ไปซื้อลาบไม่พอใจนะ
ได้รับบาดเจ็บเนี่ยโดนทั้งที่ใบหน้าที่เบ้าตาที่แขนที่ลำคอ
แม่บอกว่าเนี่ยพระคนที่ถีบลูกแม่เนี่ยนะ
ยังไม่มาขอโทษยังไม่เห็นมาพบครอบครัวเลย
แม่ก็เลยบอกว่าต้องไปแจ้งเรื่องนี้กับเจ้าอาวาส
แล้วก็ไปแจ้งความที่สพเกาะคา
อยากที่จะทวงความยุติธรรมให้กับลูก
และผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะคะก็ไปที่วัดนี้แหละ
เจ้าอาวาสไม่ให้สัมภาษณ์นะแต่เจ้าอาวาสบอกว่า
สอบข้อได้จริงแล้วคือพระที่ก่อเหตุทำผิดจริง
ก็เลยให้ย้ายกลับไปที่วัดต้นสังกัดเดิมแล้ว
แล้วก็ห้ามมายุ่งกับที่วัดนี้
จริงยายของเด็กที่ถูกทำร้ายบอกว่า
ถ้าพระมาพูดคุยกันด้วยดี
ก็อาจจะตกลงกันด้วยดีไม่แจ้งคงแจ้งความ
แต่ทีนี้ต้องแจ้งแล้วล่ะเพราะว่าไปถึงนี่กุฏิ
และท่านก็ไม่ยอมออกมาเรียกแล้วเรียกอีก

ใช่ค่ะทีนี้สามเณรสามเณรวัยสิบหกปี
ก็เป็นเพื่อนของน้องวัยสิบหกที่โดนถีบ
ก็บอกว่าเอาจริงนะเพื่อนผมกับพระรูปนี้
ไม่เคยมีปัญหากันเลยเพื่อนผมก็ไม่ใช่เด็กวัดด้วย
นานถึงจะมาหาสักครั้งหนึ่ง
ทีนี้ความคืบหน้าค่ะตำรวจนัดคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะ
ให้มาเจอกันให้มาไกล่เกลี่ยกันก่อน
มาแล้วนะฮะนัดมาตั้งแต่ช่วงสายแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะเจ้าอาวาสก็เอาพระลูกวัดมาพบพนักงานสอบสวน
คือจากการสอบถามเนี่ยนะพระที่ถีบเนี่ยเขายอมรับว่าถีบหน้าเด็กจริง
แล้วจะให้การกับพนักงานสอบสวนเท่านั้น

แล้วก็ไม่ขอให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะฮะ